ถือว่าพรุ่งนี้วันสำคัญค่ะคุณผู้ชมประชาชนคนไทยจะได้ออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงของตัวเอง
ไม่ใช่แค่คนสิบแปดปีขึ้นไปนะแต่เด็กเยาวชน
น้องนักเรียนโรงเรียนไทยรัฐวิทยาเองก็ตื่นตัวเหมือนกัน
ก็เลยจัดกิจกรรมรณรงค์ไปเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องให้ออกมาเลือกตั้ง
ติดตามจากรายงานค่ะ น้องๆโรงเรียนไทยรัฐวิทยาทั่วประเทศออกมารวมพลังร่วมกันรณรงค์ให้คนไทยที่สามารถใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้ออกมา
พวกพี่ๆในโรงเรียนได้ไปเดินรณรงค์เชิญชวนคนในชุมชนไปเลือกตั้งค่ะ ได้มีการเดินรณรงค์ การเลือกตั้งเพื่อคนรอบๆในโรงเรียน ได้มาใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมค่ะ มีการให้ความรู้เกี่ยวกับการเลือกตั้งให้ทุกคนในชุมชนออกมาเลือกตั้งด้วยนะครับ กิจกรรมรณรงค์เลือกตั้งในครั้งนี้
ทำให้น้องได้ฝึกการแสดงออก

นายวิเชนโภชนุกูลเลขาธิการมูลนิธิไทยรัฐกล่าวว่า
กิจกรรมที่เกิดขึ้นเป็นส่วนสำคัญของหลักสูตรความเป็นพลเมืองดี

เพื่อให้นักเรียนได้นำไปปฏิบัติจริง
ได้เรียนรู้ทั้งในเรื่องการสื่อสาร
และการเป็นพลเมืองดีภายใต้หลักประชาธิปไตย
ขณะที่นายวิทยาประชากุล
ผู้อำนวยการโรงเรียนไทยรัฐวิทยาหนึ่งบ้านหัวช้างจังหวัดลพบุรีกล่าวว่า
ภายใต้แนวคิดของโรงเรียนไทยรัฐวิทยา
ที่อยากให้เด็กเป็นทั้งคนเก่งคนดีมีคุณภาพ
โรงเรียนจึงได้จัดกิจกรรมให้นักเรียนได้ออกมาร่วมรณรงค์
การเลือกตั้งระดับประเทศ

นักเรียนทุกคนจะสามารถใช้สิทธิ์ใช้เสียงของตัวเอง
ผ่านกิจกรรมต่างที่โรงเรียนจัดขึ้น
กิจกรรมการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ที่มีขึ้นในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้
ก็จะเป็นแนวทางเป็นวิธีการที่นักเรียน
จะใช้เป็นผู้ใหญ่ที่ดีในโอกาสข้างหน้า
อย่างตัวอย่างที่ของโรงเรียนไทยรัฐวิทยาหนึ่งบ้านหัวช้าง

จัดให้มีการเลือกตั้งประธานนักเรียน

มาทำงานร่วมกับคุณครูในโรงเรียน
ก็เป็นแนวคิดเชื่อแน่ว่า
นักเรียนจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดี
และเข้าใจหลักประชาธิปไตยมากขึ้นครับ
นักเรียนโรงเรียนไทยรัฐวิทยาทั่วประเทศ

ออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงของท่าน
เลือกสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร

ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา